ต้นกันด้วยเหตุการณ์ความคืบหน้าที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงวัยหกขวบที่นครปฐมก่อน
น้องอยู่ชั้นอนุบาลสามนะฮะอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครปฐม
อย่างที่ทราบข่าวนะครับก็คือช่วงเช้าเช้าของการเข้าเรียนวันหนึ่ง
ปรากฏว่าที่คุณครูเจ้าหน้าที่หรือว่าเพื่อนเขาไปอยู่ที่บริเวณด้านนอกห้องกันหมด
จังหวะนั้นน้อง อยู่แถวห้องเรียนแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเป็นลุงละ
เรียกน้องเข้าไปในห้องภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงเรียนในวันนั้นก็จับภาพเอาไว้ได้เนี่ยครับ
เป็นช่วงเวลาที่เข้าแถวเคารพทงชาติกันด้วยในห้องเรียนก็เลยไม่มีคนเขาออกมาเข้าแถวมาอะไรกันหมด
ก็เลยฉวยโอกาสใช้จังหวะตรงนี้ เรียกเด็กเข้าไปแล้วในห้องเรียนก็เด็กอนุบาลนะฮะ
จะมีห้องน้ำเอาไว้ทำความสะอาดเด็กเวลาแบบอึฉี่อะไรพวกนี้ด้วย
เด็กถูกพาเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ข่มขืนกระทำชำราวกลับไปที่บ้านเนี่ยแม่เจอร่องรอย ถามลูกลูกก็บอกนะครับ ใช่
แต่ปัญหาก็คือเด็กไปบอกครูประจำชั้นแล้วด้วยนะแต่ครูประจำชั้นบอกว่าอย่าพูดแบบนี้อีกนะถ้าพูดอีกจะโดนตี
หนึ่งก็คงจะไม่เชื่อเด็ก ค่ะ หรือสอง ก็ไม่อยากให้โรงเรียนเสียหายหรือว่ามีเรื่องอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ
เอาเป็นว่าล่าสุดครับท่านผู้ชมครับ ผู้ชายในภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ฮะตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
ชื่อว่านายสนองเข็มทองอายุสี่สิบแปดปีนะครับ วันนี้ตำรวจ ที่จังหวัดนครปฐมควบคุมตัวได้นะครับนางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีที่แม่เขาไปร้องเรียนเนี่ยวันนี้ก็มา ติดตามตัวความคืบหน้าคดีนี้ด้วย เมื่อควบคุมตัวนายสนองเข็มทองชายตามภาพในกล้องวงจรปิดได้แล้ว ตำรวจ
คนร้ายผู้ก่อเหตุนะครับ แล้วก็พาไปชี้ตัวคนร้ายตัวจริงอีกรอบหนึ่ง ซึ่งปรากฏว่าน้องเด็กหญิงวัยหกขวบที่อยู่ชั้นอนุบาลสาม ชี้ตัวคนร้ายได้อย่างถูกต้อง บอกเจ้าหน้าที่เลยว่าคนนี้แหละ ที่เป็นคนทำหนู
แล้วเจ้าหน้าที่ก็รีบพาน้องกับแม่ขึ้นรถออกไปกันนะครับเพราะว่าถือว่าเสร็จขั้นตอนแล้วนะครับ คือน้องก็ท่าทางมีอาการตื่นตกใจเลยนะ เจ้าหน้าที่บอกว่าเด็กก็คงจะ หวาดกลัวคนร้ายอะพอเห็นหน้าคนร้ายอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะทำให้ย้อนนึกถึงช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องเรียนนะนะแต่มันก็เป็นช่วงเวลาแห่งความ จำเป็น

ครูอย่าไปคิดว่าเด็กโกหก อย่ากลัวที่จะแก้ไขปัญหาหากเกิดเรื่องราวขึ้นในโรงเรียนนะจะได้ไปปรับปรุงเรื่องความปลอดภัยของเด็ก อย่าไปกลัวแบบที่ว่าจะปัดไม่ให้มีเรื่องซะอย่างเดียวเดี๋ยวเรื่องอ่าโรงเรียนจะเสื่อมเสียชื่อเสียงแบบนี้ไม่ได้เวลาเกิดเรื่องอะไรเนี่ยต้องนึกถึงเรื่องของเด็กก่อนเป็นอันดับอืม
พ่อเลี้ยงเขาด้วยก็ดีนะคะคุณตาเขาด้วยแต่ว่าเด็กเนี่ยถ้าเผื่อได้รับสภาพนี้แล้วเด็กก็อายุน้อยมากเพียงหกขวบเนี่ยก็คงจะต้องใช้เวลาพอสมควรค่ะ ส่วนเรื่องของคดีนะครับท่านผู้ชมครับทางตำรวจ
พลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม แล้วก็สภ.เมืองนครปฐมเจ้าของคดี
วันนี้ตอนที่นำตัวผู้ต้องหาออกมาจากห้องควบคุมตัวหลังจากที่ชี้ตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยได้นำออกมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะ
ก็ปรากฏว่าดูสีหน้าแล้วนี่ผู้ต้องหานี่ก็นิ่งเฉยเลยนะฮะนายสนอง
พี่พูดอะไรหน่อยไหมฮะ พูดสักคำขอโทษได้ค่ะ ขอโทษเด็กไหมฮะ ขอโทษเด็กไหม เราขอโทษเด็กไหมฮะ ไม่ขอ

นี่ตอนนำไปสอบปากคำนะครับ หลังจากนั้นก็ได้มีการสอบถามกันแล้วครับ
ซึ่งนายสนองที่สุดแล้วก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุลงมือข่มขืนกระทำชำราวเด็กจริงนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเจ็ดมิถุนายน โดยบอกว่าก่อนเกิดเหตุ ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ได้ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วก็ก่อเหตุลักษัพด้วยนะครับ
หลังจากนั้นก็เดินเข้าไปที่วัดเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำ
แล้วช่วงนั้นก็ดื่มเหล้าขาวเข้าไปด้วยก็เลยเมานะ อาบน้ำที่วัดอะไรเสร็จก็เดินเข้าไปในโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆวัด
ตอนนั้นเห็นเด็กผู้หญิงผู้เสียหายเดินเล่นอยู่แถวกระถางต้นไม้ก็เลยกวักมือเรียกเด็กให้มาหา
นายสนอง ได้กล่าวขอโทษแม่แล้วก็เด็กผู้เสียหายนะครับโดยบอกว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบเนื่องจากดื่มเหล้าแล้วเมา
อะ คือว่าผมผิดไปแล้ว ผิดไปแล้ว
ผมเมาไปครับเมาไป โอ้โห
แต่สิ่งที่นายสนองทำลงไปมันเกินกว่าจะให้อภัยจริง

เด็กเห็นหน้าก็ร้องไห้จะแย่แล้ว

แล้วก็เป็นตราบาปอยู่ในใจของเด็กตลอดนะคะ
แล้วนี่ไม่ใช่ผู้เสียหายคนแรกคนเดียว
เพราะระหว่างที่นายสนองถูกตำรวจสอบปากคำอยู่อะค่ะ

พาลูกสาวมาที่สอนอ
มาเจอกับตำรวจแล้วบอกว่าขอดูหน้านายสนองหน่อย
ผู้ปกครองรายนี้บอกว่าที่อยากจะมาขอดูหน้าเนี่ยนะ
เพราะสงสัยว่านายสนองน่าจะเป็นคนเดียวกัน
กับที่ลูกสาวบอกว่าถูกผู้ชายคนนึง
อุ้มไปนั่งตักที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
เมื่อวันพระฤหัสบดีที่ผ่านมานี่เอง
แต่เป็นคนละโรงเรียนกับเด็กผู้หญิงวัยหก
ผู้เสียหายกรณีนี้นะคะ อืม ก็เลยจะมาดูตัวว่า อาจารย์เขาแนะนำให้มา ก็จับได้ก็จะมาดูตัวค่ะว่าใช่หรือเปล่าเท่านั้นเอง อ๋อไม่ไม่อันเนี้ยเขาเอาหลานเนี่ยไปนั่งตักไว้ แล้วพอดีแม่เขามาทัน
ก็เลยจะมาดูตัวว่าใช่หรือเปล่า

และสุดท้ายแล้วมันใช่อะค่ะ ครับ
คนเดียวกันอะเพราะว่าพอเห็นหน้านายสนองเนี่ยนะ
เด็กก็บอกเลยว่านี่ไงคนที่อุ้มหนูไปนั่งตัก
เนี่ยก็เลยจะมีการแจ้งความกับตำรวจในพื้นที่เกิดเหตุ
เพิ่มเติมนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งคดีนะคะ

คงจะอนาจารย์ลวนลามเด็กเนี่ย

วันนี้ก็พฤหัสพฤหัสคงพฤหัสที่แล้ววันที่ยี่สิบ
ที่ผ่านมาใช่ค่ะสัปดาห์ที่แล้ว
แต่ว่าเด็กที่ถูกข่มขืนในห้องเรียนเนี่ย

แสดงว่าพอก่อเหตุแล้วตัวเองก็ยังไม่หยุดเลย

ก็ยังตระเวนไปตามโรงเรียนไปหาเด็กใช่ไหม
แล้วพฤหัสที่แล้วก็ไปอุ้มมานั่งตักเนี่ย

นายสนองถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ

กบดานอยู่ที่ บ้านเพื่อนที่บางแพรอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะ
ตำรวจเองก็ใช้วิธีการในการพอรู้ข่าวแล้วเนี่ยนะ
ว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยก็ให้เพื่อนของนายสนองโทรไปหา

พอเข้ามาในบ้านพักในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมก็จับกลุ่มนะครับ
คือหลอกให้กลับมาที่บ้านพักในเขตตัวเมืองนครปฐมนะครับ

พบว่านายสนองเคยถูกต้องโทษมาแล้วทั้งคดีเกี่ยวกับการอนาจารย์เด็กและคดีรักทรัพย์
เข้าออกเรือนจำมาแล้วนะครับสี่ครั้งนะฮะ
ตั้งแต่ปีสองห้าสี่เจ็ดเข้าแล้วออกเข้าแล้วออก
คือคุกเนี่ยเป็นบ้านเลย

ดูสีหน้าสีตาก็คือแบบเฉย
ถูกจับก็ถูกจับเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวก็ออกมาก็ก่อเหตุอีก
คดีแบบนี้อยากให้ติดยาวตลอดชีวิตไปเลยนะ
จะได้ไม่ออกมาก่อเหตุอีกนะคะ